คะมีความคืบหน้าค่ะเพราะว่าจับกลุ่มได้ครบหมดแล้ว
คนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุฆ่าสองสามีพระยาและลูกในท้อง
ศพเอาไว้ในรถที่ไต้หวันน่ะนะคะแล้วคนล่าสุดคนสุดท้ายที่จับได้เนี่ย
เขาก็สารภาพหมดเลย เขาบอกว่าร่วมกันเอาท่อนเหล็กอะค่ะ ครับ
ทุบสองสามีพระยาคู่นี้จนตาย นะคะ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช โอ้ โห
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นผู้แถลงนะคะ
ความคืบหน้าคดีนี้นะคะก็สารอาญาได้มีการออกหมายจับ
นายธนวัฒน์และนายสามารถเพิ่มเพิ่มเติมจากนายสันติคนแรกจำได้ใช่ไหมคะ
คือ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนก็คือวันนี้ เก้าโมงครึ่ง
ตำรวจกองบังคับการปรับปรามได้ร่วมกันจับนายสามารถอายุสามสิบสามปี
ความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
นี่คือนายสามารถค่ะ คนสุดท้าย ครับ
ที่ร่วมกันก่อเหตุนี้แล้วก็เป็นผู้ต้องหาในเหตุการณ์นี้ที่จับได้นะคะ
รับสารภาพหมดเลยบอกว่าเนี่ยร่วมกับนายสันติร่วมกับนายธนวัฒน์
สองคนที่ถูกจับได้ก่อนหน้านี้ฆ่าสามีพระยาคนไทยที่ไต้หวัน
วิธีการคือเอาท่อนเหล็กตีจนเขาตายเอาศพขึ้นรถ
จอดทิ้งไว้ที่ลานจอดรถแล้วก็หนีกลับมาไทยกัน

ตัวเองตีด้วยแล้วก็ทาง
ด้วยตีด้วยนะครับ แล้วก็นายสันติทำหน้าที่ จับล็อก นะครับ อ่า
ก็ครบละสามคน ครับ ใช่ค่ะ